คุณผู้ชมคะแชร์ประสบการณ์กันหน่อยค่ะครับ
เคยขึ้นแท็กซี่แล้วรถติดไหมคะ ครับ
เคยไหมคะที่รถติดแล้วโชเฟอร์
ขอเรียกค่ามิเตอร์เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
หรือไม่ก็แท็กซี่ก็บอกลงตรงนี้ได้ไหมครับ

เคยไหมคะที่โชเฟอร์แท็กซี่มาท้าต่อยกันเลย
ทั้งหมดที่ดิฉันพูดมาเนี่ยนะมันเกิดขึ้นในคลิปคลิปเดียว

เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันแล้วเดี๋ยวเล่าต่อค่ะ

เวลาผมจะเรียกรถเนี่ยนะผมก็ไม่ได้เลือกรถ

ไม่ได้เลือกพี่แต่เลือกบริเวณการทำงาน
มันต้องจัดการหน้างานเข้าใจไหมพี่
แล้วทำไมคุณไม่ไปจอดรอหน้าอู่เลยขึ้นป้ายไม่รับผู้โดยสาร
พี่มันคือโอกาสเข้าใจไหม
โอกาสอะไรผมก็ต้องการโอกาสเหมือนกันผมก็ต้องการไป
พี่ เขาเนี่ยนะเขามีงานนั่ง
ผมก็มีงานเหมือนกันงานผมก็ต้องจัดการเหมือนกัน
แล้วไปเนี่ยพี่ช่วยขากลับผมได้ไหมเท่านึงอะ
คุณไม่พร้อมคุณก็ขึ้นป้ายไปเลยงดรับจ้าง
ไม่ต้องมาถามไม่ต้องรับคนถ้าไม่พร้อม
อะไรถ้าถ้าผมได้จากนี้ไปพญาไทอะมันก็คือเงินไหม แล้วมัน
ต้องมาต้องคอยถามเหรอ เอา
นี่ทำเป็นมึนเนี่ยเหมือนก็ไม่เข้าใจ
ทุกคนเขาก็มีเรื่องต้องจัดการ ไม่ใช่ไง
แล้วก็คนอื่นไม่สะดวกล่ะมาบังคับอะไรล่ะ
เอาคุยกันไม่รู้เรื่องลงไปต่อยกันเลยเนี่ย
โห
ไมอะคือ ดีแล้วนะ คือคือ
อ้าว

หรือว่าไม่เลิกคิ้วสูงบ้างคะ

ทำไมตักกะถึงเป็นแบบนี้คุณ

แล้วมันคือโอกาสในการเลือกรับผู้โดยสาร
มาทำงานบริการได้ยังไงใช่ไหม
ก็แล้วเขาพูดตอนแรกเหมือนมีหลักการนะ
ผมไม่ได้เลือกผู้โดยสารนะไม่ได้เลือกที่จะไปนะ
แต่ผมเลือกบริเวณการทำงานและการจัดการหน้างานครับ

เงินค่าโดยสารอีกเท่านึงของมิเตอร์อย่างนี้เหรอ?
คือคลิปนี้ค่ะถูกโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊คชื่อสรรเรืองฮิรัน

เขาก็โพสต์บอกว่าเนี่ยเรียกแท็กซี่ไปเหม่งจ่าย
แต่ชวนจอดรถลงไปต่อยกันต้องลังเลไหมล่ะ

คนเรียกไม่เลือกรถแต่ว่ารถเลือกคนหรือว่าผู้โดยสาร

พร้อมกับมีการใส่แฮชแท็กถึงกรมการขนส่งทางบก
แฮชแท็กร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะ
และแฮชแท็กสหกรณ์แท็กซี่อาสาสมัคร

บอกว่าจริงยังมีคลิปมากกว่านี้แต่ขอเก็บไว้ก่อน
เนื่องจากเคสนี้เนี่ยผมขอแจ้งความให้ดำเนินคดี
ผมยอมเสียเวลาดีกว่าปล่อยให้พฤติกรรมแบบนี้

แล้วถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับผู้หญิง

เกิดขึ้นกับคนที่ไม่มีทางสู้จะเป็นยังไง

เกิดเมื่อช่วงบ่ายสองของเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
พอหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยผู้โดยสารที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ
เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ท้องที่ที่เกิดเหตุเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเลย
บอกว่าแท็กซี่แบบนี้ฝากขนส่งจัดการที
คุณอมรวันบอกว่าดิฉันเจอประจำค่ะ
คุณอมรวันเจอยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยนะ